เอาเมื่อวานนี้หลายคนรอเกอร์ในสภา
เพราะว่าจะรอถามนายกเรื่องการชี้แจงหน่อยว่าตกลงเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณเนี่ย
ที่มันไม่ครบที่มันมีการดึงกระดาษมันเตรียมมาเองมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นายกไม่มานะคะเพราะว่านายกติดภารกิจไปแข่งชักเกยอร์กับเด็กอยู่
เอ้าไปดูสีสันเรื่องนี้กันหน่อยละกันไหนนายกแกอุตส่าห์ลงไปเตะฟุตบอลไปชักเกยอร์กับเด็กแล้ว
นี่แยกออกไหมไหนเด็กไหนนายก

เออเป็นบรรยากาศความสนุกสนานค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นางนาราพรจันโอชาภรรยาก็ได้นำคณะรัฐมนตรีแล้วก็คู่สมรสมาทำกิจกรรมจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจช่วยเหลือผู้พิการทางสายตานะคะ
นายกและคอรมอลร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลกับทีมนักกีฬาโกลบอลเยาวชนของมูลนิธิ
ซึ่งทีมนี้เนี่ยเขาเคยได้แชมป์ระดับประเทศ

ส่วนนายกทีมนายกรู้สึกว่าจะได้ศูนย์หรือหนึ่งประตู

ก็อาจจะก็คงก็คงอ่อยให้เด็กอะดูแล้วเนี่ย

นี่เด็กไปขัดขาลุงแกป่ะเนี่ย
กีฬาล้มไปสองรอบแต่ไม่เป็นไรก็พยายามแย่งบอลเลี้ยงกันอย่างสนุกสนาน
ทีนี้แต่กีฬาที่ทีมคณะรัฐมนตรีชนะคือชักเกยอร์คุณ
ฝั่งคอรมอลมีเก้าคน นักเรียนเนี่ยต่อให้เลยเอาไปเลยสิบห้าคน
เขาก็ชักชักดึงมีเดี๋ยวรอดูภาพนะคุณผู้ชมนะเห็นชักเกยอร์นี่นายกมั่นใจมาก
เออก็ลงกันไปสองรอบนะคะนี่ นายกอยู่หน้าเลยคุณรู้ไหมว่าคนหน้า
สำคัญมากนะเพราะจังหวะเป่าปี๊ดแล้วดึงเนี่ยแหละ
คือจังหวะที่สำคัญสุดท้ายทีมคอรมอชนะไปนะคะ
ซึ่งนายกบอกเลยว่าโอ๊ยชักเกยอร์เนี่ยมันมีแท็กติก
จังหวะสำคัญที่สุดมั่นใจมากจังหวะดี
บอกว่าจังหวะการดึงเนี่ยนะแล้วก็สมดุลในทีมอะ
ต้องมีสมดุลกันดีจังหวะต้องดีแรงต้องดีก็เลยชนะได้
แต่นายกบอกว่าเล่นชักเกยอร์ครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนอายุ สิบห้า ปี

แล้วท่านไม่เข้าสภาเหรอวันนี้คนรออยู่เยอะเลยนะ

ท่านบอกว่าเออก็เดี๋ยวรอสารเสริญอะไรเขาวินิจฉัย
ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาวินิจฉัยไปก่อน มาทำจิตอาสาก่อน
สภาก็รอท่านให้เข้าไปสร้างความสมดุลอยู่เนอะ